ซึ่งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนที่แล้วค่ะ
โดยระบุว่าบริษัทกำลังรับผิดชอบต่อเหตุรถยนต์ไร้คนขับของบริษัท
เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
เพื่อที่จะหาสาเหตุของการชนครั้งนี้
และได้เปิดเผยนะคะว่าทางบริษัทได้ทำการปรับปรุงซอฟต์แวร์แล้ว
หลังจากเกิดเหตุรถยนต์ไร้คนขับชนรถโดยสารสาธารณะ
เพื่อที่จะป้องกันการเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกในอนาคตค่ะ
ขณะที่เกิดเหตุกำลังทดสอบวิ่งด้วยความเร็ว สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนรถโดยสารนั้นวิ่งด้วยความเร็ว ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ